ว่าด้วยเรื่องแรกดีกว่าค่ะเป็นนักแสดงอาวุโสท่านหนึ่งนะคะ

จะบอกเลยว่าข้างหลังป้าแมวมีโรคอาการกำเริบนั่นเอง
ป่วยแกป่วยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ แกป่วยเป็นโรคติดเชื้อค่ะ
ถึงความเป็นนางฟ้าของอ้ำพัชราภาที่ยื่นมือนะเข้ามาช่วยป้าแมวค่ะ
โดยป้าแมวเนี่ยไม่ได้ร้องขอให้ช่วยนะ
แต่ว่าคุณอ้ำเนี่ยช่วยด้วยใจจริงพี่แจ๊กกะรีนค่ะ
เลยขอต่อสายตรงไปถามถ่ายอาการป้าแมวซะหน่อย
เป็นคนดีแบบเสมอต้นเสมอไปดูแลกันมาเรื่อยเลยนะคะ
ตั้งแต่ละครเรื่องแรกนะคะตั้งแต่เล่นละครเรื่องแรกด้วยกัน
แถมล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะคุณอ้ำนะสายด่วนมาหาป้าแมวด้วยตัวเองเลยนะ
พร้อมกับโอนเงินมาให้ แปดหมื่น บาท
เพื่อช่วยเหลือแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับป้าแมวสู้ต่อไปนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงหน่อยค่ะ ก็รู้สึก ไม่รู้จะพูดคำไหนออกมานะคะ เพราะว่าอ้ำเนี่ยทุกครั้งนะคะ ที่รู้ว่ามีปัญหาอะไรอ้ำก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทุกครั้งเลยค่ะ ทุกครั้งอ้ำจะเป็นคนโทรเองเลยค่ะ เจ็บป่วยนี่อ้ำก็โทรมาเองบอกค่ะ บอกคุณป้าหายไวๆนะคะ เป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่าการช่วยเหลือของคุณอ้ามที่มีให้ป้าแมวเนี่ย
ไม่ได้ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะเมื่อตอนน้ำท่วมใหญ่
ปีห้าสี่คุณอ้ำเคยให้การช่วยเหลือไปแล้วทีนึงรู้
แล้วป้าแมวประทับใจมากบอกว่าเป็นนางเอกทั้งในจอและนอกจอ
ตอนนี้ก็ยังช่วยเหลือกันอยู่โอ้ซึ้งใจจริงนะ
แมวกับคุณอ้ำเนี่ยเคยเจอกันในละครครั้งหนึ่งใช่ไหม
มัยโหนานมากแล้วอะเป็นสิบปีแล้ว
แต่ว่าคุณอ้ำกับป้าแมวเนี่ยก็ยังแบบว่าผูกพันกัน
โทรไปสอบถามเป็นห่วงเป็นใยกันเสมอมาน่ารักจริง
นี่แหละนางเอกทั้งในจอและนอกจอเสียงจริงตัวจริงเลยนะคะ